มันเป็นข่าวลือย้ำนะคะว่าเป็นข่าวลือค่ะ
ของคุณพ่อลูกหนึ่งคุณหนุ่มสอนรามนั่นเองนะคะ

เมื่อล่าสุดนะคะคู่แค้นแสนรักนางงามอย่างน้ำฝนทวีพรค่ะ
โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
ยาเสพติดมันไม่ดีนะคะ
แฮชแท็กห่างไกลยาเสพติดชีวิตสดใสห่างไกลยาเสพติด

แล้วก็มีคนกดไลค์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันหลายคนเลยค่ะ
บ้างก็บอกว่าข่าวเก่าอ่านแป๊บนะหา

แล้วก็สาวน้ำฝนนะคะก็ตอบกลับด้วยข้อความ

แล้วก็พร้อมทั้งใส่อีโมติคอนยิ้มด้วยนะคะ

ซึ่งแน่ละค่ะว่าหลายคนสันนิษฐานว่าเหมือนน้ำฝนจงใจจะเล่นกับกระแสข่าวที่พี่หนุ่มกำลังมีอยู่นะตอนนี้

โดยล่าสุดค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ได้ติดต่อสอบถามผ่านผู้จัดการส่วนตัวของนักแสดงหนุ่มนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็ไม่ได้รับสายนะ

ผู้จัดการยืนยันอีกเสียงนะว่าเรื่องพี่หนุ่มเนี่ยที่ว่าหนีข่าวคงไม่น่าใช่
เพราะว่าเขาเตรียมไปฝรั่งเศสค่ะมาเป็นเดือนแล้ว
ลางานกองถ่ายไว้ล่วงหน้าอีกอย่างหนึ่งภรรยาแล้วก็ลูกไปด้วย
คงไม่ได้ขอวีซ่าเชงเก้นภายในแค่สองวันนะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนเรื่องยาก็ไม่เกี่ยวกับพี่หนุ่มแน่นอนค่ะ

ปิดท้ายผู้จัดการยังบอกอีกด้วยว่าใครจะโพสต์อะไรยังไงก็แล้วแต่เขาเลยค่ะ
ขณะที่ความคืบหน้าในอินสตาแกรมของพี่หนุ่มนะคะ
ก็มีภาพที่เป็นคลิปนะที่พาลูกสาวไปสูดอากาศแบบสบายค่ะ

ก่อนมีคนเข้ามาคอมเมนต์ชมความน่ารักหนูวีจินะคะ
แต่ว่านี่นะคะมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แบบว่าออกแนวแบบเหน็บเล็กนะว่ายังเล็กไปไม่รู้อะไรเลย

แล้วก็มีคนเข้ามาถล่มใส่คอมเมนต์ที่บอกว่ายังเล็กไปไม่รู้เรื่องอะไรเลย

อย่าไปแบบว่าสนุกคำสนุกปากสนุกที่จะพิมพ์
อย่างนี้เนาะเขาก็มีความสุขในครอบครัวเขา
คือจริงแล้วต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมว่าถ้าเกิดว่าจะหนีข่าวไป
คงไม่ได้แบบพาลูกพาแบบภรรยาไปด้วยเพราะว่า
ว่าลูกก็ต้องทำวีซ่าภรรยาก็ต้องทำวีซ่า
คืองานต่างของพี่หนุ่มก็เยอะ
แปลว่าก็ต้องแพลนแล้วคือลางานทั้งหมดเรียบร้อย

ถูกต้องเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข่าวลือก็คือข่าวลือนะ
ผู้จัดการส่วนตัวเขาก็ออกมาเคลียร์เรียบร้อยแล้ว

น่าจะต้องออกมาชี้แจงกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง